ช่วงนี้ไปดูเรื่องของภาคธุรกิจกันบ้าง
ก็เป็นการสัมมนากันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
สำหรับการสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ สามสิบ
ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ค่ะ

จากทางรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจด้วย

ที่เป็นข้อเสนอของภาคธุรกิจในการขับเคลื่อนนะคะ
ก็เป็นการขับเคลื่อเศรษฐกิจไทยในช่วงปีหน้าด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากคุณนัทนิชาดอนสุวรรณ

ที่ปีนี้ทางหอการค้าไทยได้มีการประกาศปฏิญญาอุดรธานี
ซึ่งเป็นการแสดงคำมั่นของภาคเอกชนที่จะให้ความร่วมมือกับภาครัฐ
ในการขับเคลื่อเศรษฐกิจไทยให้เติบโตไม่ต่ำกว่าร้อยละสี่ค่ะ
และภาคเอกชนเห็นตรงกันค่ะว่าเศรษฐกิจไทย
ณขณะนี้ผ่านพ้นจุดต่ำสุดแล้ว
วันสุดท้ายของการสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ สามสิบสาม
เริ่มต้นด้วยการประเมินภาวะเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจภูมิภาค
โดยหอการค้าไทยเห็นตรงกันค่ะว่าเศรษฐกิจไทยผ่านพ้นจุดต่ำสุดแล้ว
ทั้งการบริโภคและการลงทุน ซึ่งเป็นผลจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลที่เริ่มเห็นผล
แต่มีหลายโครงการที่ยังดำเนินการล่าช้าทั้งในปี
ทำให้ปีนี้เศรษฐกิจไทยจะขยายตัวร้อยละสามต่ำกว่าประมาณการเดิม
ขณะที่การส่งออกจะติดลบร้อยละห้าจุดสาม
โดยเศรษฐกิจระดับภูมิภาคจะฟื้นตัวในไตรมาสที่๒
และเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศจะฟื้นตัวในไตรมาสที่๓
หรือช่วงครึ่งหลังของปีหน้า
ซึ่งจะช่วยให้เศรษฐกิจไทยในปีหน้าเติบโตร้อยละ
ขณะที่การส่งออกจะกลับมาขยายตัวที่ร้อยละสี่
ทางนี้ยังมีความเสี่ยงจากภาวะเศรษฐกิจโลก
และความต่อเนื่องจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล
โลกเนี่ยจะฟื้นตัวอย่างชัดเจนเหมือนกับประเทศไทยคือไตรมาสที่สองเนี่ยเศรษฐกิจไทยจะขยายตัว สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเศรษฐกิจโลกฟื้นตัวเร็วกว่านั้น แล้วก็เราเคลื่อนเศรษฐกิจได้เร็วนะครับก็เศรษฐกิจไทยมีโอกาสเติบโต สี่ถึงสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และปีนี้เป็นปีแรกค่ะที่หอการค้าไทยได้ประกาศปฏิญญาอุดรธานี

ของภาคเอกชนที่จะร่วมมือกับภาครัฐ
ผลักดันการพัฒนาเศรษฐกิจระดับภูมิภาค
และระดับประเทศให้หลุดพ้นกับดักรายได้ปานกลาง

ในระยะสั้นถึงระยะยาว
ภายใต้ยุทธศาสตร์มุ่งเน้นการท่องเที่ยวการ
ไทยขยายตัวไม่ต่ำกว่าร้อยละสี่
และมุ่งสู่เป้าหมายการขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจไทยหลุด
พ้นจากกับดักรายได้ปานกลาง
ภายใต้ยุทธศาสตร์เศรษฐกิจ สองพันยี่สิบ

จากนั้นเริ่มการสัมมนาด้วยการปราธกฐาพิเศษ
ผู้ประกอบการยุคใหม่กับนโยบายสนับสนุนด้านนวัตกรรมของรัฐ
วิทยาศาสตร์เป็นนวัตกรรมสำคัญที่ช่วยเปลี่ยนวิธีคิด
ต้องนำนวัตกรรมที่ทันสมัยมาช่วยลดต้นทุนการผลิต
แบรนด์ออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ง่ายขึ้น
สามารถตอบโจทย์ความต้องการของคนยุคใหม่
ช่วยให้ธุรกิจแข่งขันได้และอยู่รอดในระยะยาว
นอกจากนี้เมื่อคืนที่ผ่านมานางกรอบการวัฒนวรางกูล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ได้เข้าร่วมปราธกฐาพิเศษเรื่องนวัตกรรมเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
โดยระบุว่าแผนยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวในปีหน้า
เน้นการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพสร้างมูลค่าเกิดความยั่งยืน
คือต้องเกิดความสมดุลระหว่างธุรกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม
กระจายรายได้อย่างทั่วถึงพร้อมเตือนให้ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว
รับมือกับการแข่งขันด้านการท่องเที่ยวที่จะรุนแรงมากขึ้น
หลังเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
โดยจะต้องรวมกลุ่มคัสเตอร์เชื่อมโยงการท่องเที่ยวไปอย่างภูมิภาค

และในปีหน้าจะทำโครงการ สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด พลัส
คือการขยายท่องเที่ยวไปยังเมืองใกล้เคียง สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาดเดิม
และเน้นการซื้อขายสินค้ามากขึ้น
ซึ่งจะประสานงานกับหอการค้าไทยในรายละเอียดต่อไป
จังหวัดอุดรธานีเป็นอีกหนึ่งในจังหวัดของประเทศไทยค่ะ
ที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่งดงาม
ในแต่ละปีนั้นสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเข้าสู่จังหวัดไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน ล้านบาทค่ะ
แต่ภาคเอกชนก็เห็นว่าควรจะต้องมีการจัดทำแผนพัฒนาการท่องเที่ยวในระยะยาว
เพื่อรับมือกับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ติดตามจากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วค่ะ
เพิ่มให้กับเศรษฐกิจไทย
เลบัวแดงสัญลักษณ์ทางการท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรธานี
ได้รับการยกย่องให้เป็นทะเลสาบที่สวยและแปลกตาที่สุด
เป็นอันดับหนึ่งในสิบห้าของโลก
ในหนึ่งปีจะสามารถชมได้เพียงสามเดือน
คือช่วงเดือนธันวาคมไปถึงเดือนมีนาคม
จึงยิ่งทำให้ทะเลบัวแดงมีความน่าสนใจ
สามารถดึงดูดความสนใจของผู้มาเยือน
ปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวกว่า ห้าแสนเจ็ดหมื่น คน
สามารถสร้างรายได้กว่า ห้าสิบ ล้านบาท
ปีนี้คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว
สะท้อนจากยอดจองเรือจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ลำ
ที่เริ่มจองกันมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม
ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม

วัดป่าภูก้อนนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง

ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ทำให้สถานที่นี้นะคะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม

ความพร้อมด้านแหล่งท่องเที่ยวทั้งธรรมชาติวัฒนธรรม
ทำให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จังหวัดอุดรธานี
มีรายได้จากการท่องเที่ยวสูงถึง เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท
เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ร้อยละสอง
โดยรวมๆแล้วเนี่ยอุดรธานีเป็นจังหวัดที่มีความพร้อมนะครับ
ในเรื่องของการคมนาคมนะครับ
ก็ต้องถือว่าเป็นศูนย์กลางทางการคมนาคมทางอีสานตอนบน
ที่เชื่อมต่อไปยัง จังหวัดเลยหนองบัวลำพู สกลนครนครพนม
นะครับก็มาใช้บริการ ที่ท่าอากาศยานอุดรธานี
ในการที่จะเดินทาง ประกอบกับการโดยสารทางรถยนต์
เส้นทางการคมนาคมจากกรุงเทพมาอุดร
ก็มีความสะดวกเนื่องจากมีสี่ช่องทางในการสัญจรนะครับ
สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานี
เรียกร้องให้รัฐบาลสนับสนุนในการลงทุนของภาคเอกชน
เพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพมาตรฐาน
ในการบริการและสินค้าการท่องเที่ยว
ผลักดันการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้น่าสนใจมากขึ้น
และเพิ่มมาตรฐานการบริการนักท่องเที่ยว
โดยรวมๆเนี่ยเราคาดหวังแต่ละปีเนี่ย
จะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นนะครับ
อย่างน้อย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยแม้ภาวะเศรษฐกิจยังตกต่ำอยู่นะครับ
แต่อุดรธานีก็ยังโชคดีที่เราไม่ได้พึ่งภาคเกษตรกรรมทางด้านเดียว นะครับ
อย่างที่เราทราบกันดีว่าในหลายๆประเทศของโลกเนี่ย
วิธีที่เขาจะฟื้นหรือพลิกฟื้นเศรษฐกิจเนี่ย
ก็ต้องอาศัยการท่องเที่ยวเช่นเดียวกันของอุดรเองนะ
นอกจากที่เราจะ หวังพึ่งนักท่องเที่ยวที่มาปกติแล้วนะครับ
เราก็ยังสร้างโอกาสในการสร้างตลาดท่องเที่ยวใหม่ๆ
อย่างเช่นการพาผู้ประกอบการ ท้องถิ่นเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม สปป.ลาว หรือสิงคโปร์ มาเลเซียนะครับ
เพื่อที่จะสร้างโอกาส ในการขยายตลาดท่องเที่ยว
หรือทำความรู้จักกันในการที่จะดึงตลาดท่องเที่ยวเข้ามานะครับ
ภาครัฐและเอกชนจะต้องร่วมมือกัน
เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานี
และเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในต้นปี สองพันห้าร้อย
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
และอีกสักครู่ดีค่ะรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ
จะขึ้นปราธกฐาพิเศษให้กับภาคเอกชนค่ะ
และหลังจากนั้นจะมีการรับมอบสมุดปกขาว
ซึ่งเป็นข้อเสนอแนะของภาคเอกชนที่หวังว่าภาครัฐจะใช้เป็นแนวทาง
การขับเคลื่อนเศรษฐกิจในปีหน้า
ณัฐิชาดอนสุวรรณข่าวไทยรัฐทีวีสดจากจังหวัดอุดรธานี
เป็นบทสรุปของการประชุมหอการค้าทั่วประเทศ
รายงานมาจากอุดรธานีจากคุณนัทนิชาดอนสุวรรณ
ดรมีความพร้อมในการเป็นศูนย์กลางเรื่องของเศรษฐกิจทางภาคอีสานตอนบน
ตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือเน้นเรื่องของการลงทุน
ในพื้นที่เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจระดับฐานราก